มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าวันนี้ภารกิจพาหมูป่าออกจากถ้ำเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว
ตั้งแต่ช่วงประมาณสิบโมงที่ผ่านมา
แล้วก็ถ้าเกิดว่าตามเวลาที่ผู้ว่าบอกเนี่ยนะคะ
คนแรกที่จะเดินทางออกมาที่หน้าถ้ำก็คือสักประมาณสามทุ่ม
ก็คือการนับเวลาเนี่ยนะคะนับประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงขึ้นไปนะคะ
ขึ้นไปก็คือขาเข้าไปจะประมาณห้าชั่วโมง
ขาออกมาจะประมาณหกชั่วโมง
อันนี้เป็นเวลาอย่างเร็วที่สุดนะคะ
แต่ว่าอาจจะออกมาหลังจากนั้นก็ให้เริ่มติดตามได้
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเป็นต้นไปนะคะ

ส่งกำลังใจถึงทั้งน้องทั้งสิบสามคน
ที่เขาบอกว่าเขามีความพร้อมถึงขีดสุด
ทั้งเรื่องของร่างกายและเรื่องของจิตใจ

ที่จะออกมากับหน่วยซิลและทีมช่วยเหลือต่างนะคะ

โดยเฉพาะนักประดาน้ำทั้งหมด
ที่จะทำการควบคุมทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำ
แบ่งเป็นนักประดาน้ำจากต่างประเทศ
และหน่วยซิลของประเทศไทยนะคะ

ก็เริ่มไลฟ์กันแล้วนะคะ
ใต้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้
ส่วนในเพจของไทยในวิซิลยังเหมือนเดิม
ยังเป็นภาพล่าสุดที่มีการจับมือกันนะคะ

ระหว่างไทยและก็ต่างชาติในการนำทั้งสิบสามคน
อยากให้คุณผู้ชมแชร์ภาพนี้กันออกไปก็ได้นะคะ

เพราะว่าตอนนี้ยอดไลค์หนึ่งแสนห้าหมื่นไลค์เข้าไปแล้ว
แล้วก็มีคอมเมนต์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คอมเมนต์ทั้งไทยและก็ต่างชาตินะคะ

คุณนรงศักดิ์โอสธนากรพบ.
แล้วก็เป็นผู้บัญชาการหน่วยงานในพื้นที่นี่นะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อม
แล้วก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้มาก็คือย้อนกลับไป สิบหก วันแล้วนะคะ
ถามว่าอะไรพร้อมบ้างก็คือเรื่องของอากาศภายในถ้ำ
เรื่องของระดับน้ำที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ดีที่สุดนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มา

เรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจของน้อง

ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชม คุณนโรงศักดิ์บอกว่า
ใช้ทีมดำน้ำผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำ
เรียกได้ว่ามือต้นของโลกเป็นดาราระดับโลกสิบสามคน
แล้วก็หน่วยซิลของไทยอันดับต้นห้าคน
จะเอาทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำ
วันนี้คุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวี
กับเรารอน้องออกจากถ้ำไปพร้อมกันเนี่ยนะคะ
วันนี้ค่ะคุณนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานแห่งชาติ

หรือพบสอรเราเรียกกันแบบนี้นะคะ
ก็มีการแถลงข่าวเนี่ยคุณผู้ชม

พูดถึงความพร้อมในการนำน้องทั้งสิบสามคนออกมา

ที่ให้ความร่วมมือในการย้ายมาที่
การบริหารส่วนตำบลโป่งผา
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเตรียมความพร้อม
แล้วก็มีการจัดระเบียบใหม่หมดเลยเนี่ยนะคะ
โดยไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
สื่อมวลชนแล้วก็จิตอาสาต่างออกมาจากพื้นที่
โดยเฉพาะสื่อมวลชนมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่ใหม่

เนื่องจากว่าต้องเคลียร์พื้นที่ให้ทีมงานแพทย์ทีมช่วยเหลือ
ได้ทำงานกันเต็มที่เต็มกำลัง
แม้ว่าที่ผ่านมาจะพบอุปสรรคหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคจากน้ำในถ้ำ

ฝนเองก็ตั้งเขามาแล้วเนี่ยนะคะไล่หลังเรามากันตลอด
แล้วก็คาดว่าหลังจากนี้ไปสัปดาห์หน้า
ก็คือเต็มที่ล่ะฝนจะกระหน่ำตกลงมา
เพราะฉะนั้นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่า
ทุกอย่างพร้อมก็ต้องลุยกันเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะพาทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำ
โดยมีการส่งผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำภายในถ้ำ
ทั้งชาวไทยและต่างชาติก็รวมแล้วคือ สิบแปด ชีวิต
ไปนำสิบสามคนออกจากถ้ำแต่ว่าจะทยอยออกมาเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงคุณนโรงศักดิ์โอสธนากร
พบสอรพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
วันนี้ความพร้อมถึงพีคสุดแล้ว

เจ้าหน้าที่ดำน้ำผู้เชี่ยวชาญดำน้ำถ้ำ
จำนวน สิบสาม คนนะครับได้เข้าไปปฏิบัติการ
เพื่อช่วยชีวิตน้องเขาออกมา
นะครับแล้วก็ซิลไทยอีกห้าคนนะครับปฏิบัติ
แล้วก็จะกู้กู้ชีพกู้ภัยน้องเขาออกมาอย่างไร
เราพยายามจะเคลียร์พื้นที่ให้โล่งที่สุด
วันนี้ทั้งหน้างานจะมีผู้ปฏิบัติการ
กับทีมแพทย์ทีมช่วยเหลือทีมฉุกเฉินเกือบจะทั้งนั้น
นอกนั้นท่านอื่นผมขออนุญาตเชิญมาอยู่ตรงนี้เกือบจะทั้งหมด
ความพร้อมเรื่องที่สอง ร่างกายและจิตใจ
ขอยืนยันว่าน้องทั้งสิบสามคนมีความพร้อมทางด้านร่างกายสูงมาก
จิตใจสูงมากเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น
ทั้ง สิบสาม คนรับทราบภารกิจที่เราจะปฏิบัติแล้ว
ครอบครัวทราบแล้วนะครับก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจ
ครอบครัวของน้องทั้งสิบสามครอบครัวทราบแล้ว
และเห็นด้วยกับพวกเราที่ต้องปฏิบัติภารกิจตรงนี้
ความพร้อมที่สาม ทีมการแพทย์ ทีมปฏิบัติการ
เราซ้อมติดต่อกันมา สามสี่ วัน
เราซ้อมแม้กระทั่งนำเด็กมาทดสอบ
ในความพร้อมว่าจะช่วยอย่างไรออกมาอย่างไรนะครับ

เมื่อวานนี้ถ้าใครเห็นแสลนคลุม
อันนั้นเราซ้อมการวางตำแหน่งของถังออกซิเจน
ซ้อมการเข้าถึงแต่ละคนมีภารกิจอะไร

นะครับใครมีภารกิจอะไรต้องปฏิบัติภารกิจตามตัวเองที่ได้รับมอบหมายให้ชัดเจน
ย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ

พร้อมกับเรารอรับสิบสามหมูป่าออกจากถ้ำไปพร้อมกัน
แล้วก็ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีก็จะเข้มข้นมากขึ้น
โดยเฉพาะตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
แล้วก็เข้าสู่ช่วงของไทยรัฐนิวส์โชว์

อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็คือคุณณรงค์ศักดิ์เนี่ยนะคะ
บอกว่าคนแรกน่าจะออกมาบริเวณปากถ้ำได้สักประมาณสามทุ่ม
เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นชมหน้าค่าตาคนแรกที่ออกมาสักประมาณสามทุ่ม
ฟังเสียงคำยืนยันเรื่องนี้อีกสักครั้งค่ะ การเข้าไปการออกมาเราประเมิน
ว่าอย่างเร็วที่สุดน่าจะอยู่ที่ประมาณสามทุ่ม นะครับอันนี้ยืนยันแต่ถ้าเรามีข่าวอะไรเราจะ มาบอกแล้วกันนะครับขอความร่วมมือตรงนี้นะครับ อ่าแล้วค่อยๆทยอยกันออกนะครับเพราะว่าแต่ละคนจะออกมาเป็นคู่ๆ
คนจะมีคนดูแลสองคนนะครับเพราะฉะนั้นต้องทยอยกันออกมา
อาจจะใช้ระยะเวลาพอสมควรไม่ไม่ใช่บอกว่าทำสิบโมงแล้ววันนี้ต้องเสร็จนะฮะ
เพราะภารกิจจะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง จนกระทั่งคนสุดท้ายออกมานะครับ เราภาร
ภารกิจเราจะต่อเนื่องจนกระทั่งคนสุดท้ายออกมา
ย้ำชัดนะคะว่าภารกิจเนี่ยจะต่อเนื่องจนกระทั่งคนสุดท้ายออกมา
ซึ่งอาจจะไม่เสร็จวันนี้วันเดียว
คุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีกันไปตลอดนะคะ
ส่วนเส้นทางที่จะพาทั้ง สิบสาม คนออกไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
คุณนโรงศักดิ์บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุว่าจะใช้เส้นทางใด
แต่เจ้าหน้าที่เอาล่ะก็เตรียมความพร้อมแล้วค่ะ
ทั้งรถพยาบาลทั้งเฮลิคอปเตอร์
เหมือนกับแผงที่วางไว้ก่อนหน้านี้เป๊ะเลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์หน้างานกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าอย่างที่คุณนโรงศักดิ์บอกว่าคือหน้างานมันมีอุปสรรคมาให้แก้ตลอด
เพราะฉะนั้นแผนเนี่ยหน้างานก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะคะ ค่ะ
ส่วนปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ
ก็ยืนยันมาตั้งแต่ต้นแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีการซักซ้อมให้น้องดำน้ำ
เพราะว่ายืนยันว่าจะใช้วิธีการดำน้ำออกมาเป็นวิธีการ ดำน้ำแบบประกบ
ก็คือเจ้าหน้าที่สองคนต่อน้องหนึ่งคน
คนแรกออกมาตั้งแต่ช่วงเวลาสิบนาฬิกานะคะ

ก่อนนะคะสำหรับนักประดาน้ำที่ปฏิบัติภารกิจครั้งนี้มีทั้งหมด สิบแปด คนนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศหลายประเทศนะคะสิบสามคน
ส่วนหน่วยซิลของไทยนะคะมีทั้งหมดห้านายด้วยกันเป็นการคัดเลือกแล้วนะคะ
โดยใช้ความเหมาะสมในการประกบคู่กับทางนักดำน้ำเป็นผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ค่ะ
จากนั้นนะคะวิธีการดำน้ำออกมาก็คือเป็นการประกบหัวและท้ายแบบนี้
นี่แบบนี้เลยนะคะทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันชัดนะคะ
ไทยรัฐทีวีเราทำขึ้นมาเพื่อการนี้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็คือเขาเพิ่งหัดว่ายน้ำนะคะแต่ว่าอุปกรณ์เขาก็ต้องครบ
เดียวกับคนที่ดำน้ำอยู่ด้านหน้า
เพราะฉะนั้นสายออกซิเจนเขาจะไปต่อกับถังออกซิเจนของคนที่ว่าอยู่ด้านหน้า
และหลังจากนั้นนะคะเขาจะมีเชือกสีเขียวคล้องระหว่างคนที่ดำอยู่ด้านหน้ากับ น้องๆทั้งสิบสามคน
ก็คือเป็นการเชื่อมโยงกันไม่ให้หลุดไปไหน
เพราะว่าทัศนวิสัยข้างล่างมันมองยาก
แม้ว่าตอนนี้จะบอกว่าน้ำมันใสขึ้น
แต่ว่าอย่างไรก็ตามจะต้องเป็นการดำน้ำตามพี่ที่อยู่ข้างหน้าไป
ส่วนคนหลังสุดนี่ก็จะเป็นการประคองนะคะว่าไม่ให้ออกนอกเส้นทาง
นี่คือลักษณะคร่าวนะคะสำหรับการดำน้ำ
เพื่อที่จะอยู่ในขั้นตอนที่สองก็คือการกู้ชีพทั้งสิบสามคนค่ะ
ส่วนสีเหลืองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเหลืองๆส้มๆเนี่ยนะคะเป็นเบสไลน์นำทาง
คือก่อนหน้านี้ทีมซิลเขาไปวางเชือกนำทางไว้
แล้วก็มีการผูกถังอากาศหรือว่าถังออกซิเจนทุกระยะ ยี่สิบห้า เมตร
เพื่อจะใช้ถังออกซิเจนนี่แหละค่ะในการช่วยในการหายใจ

ที่เป็นเส้นสีส้มเนี่ยนะคะ

สีเขียวนี่ก็ผูกเอวดึงน้องไว้นะ
อย่างที่คุณสุภาษาราบอกไปนะคะ
ว่าวิธีนี้แหละน้องจะออกมาแบบปลอดภัยที่สุด
แล้วก็เป็นสิ่งที่พบเหตุการณ์เลือกแล้ว
ว่าจะเอาน้องออกมาวิธีนี้ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยนะคะ
แข่งกับเวลาแข่งกับเรื่องของสภาพอากาศ
และพบเหตุการณ์ก็คือคุณนรงศักดิ์ประเมินแล้วว่า
ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุด
ที่จะนำทั้ง สิบสาม หมูป่าออกมาจากถ้ำได้แปลกแบบปลอดภัย

ก็คือที่น้องติดอยู่ก็คือเนินนมสาว
ไปจนถึงระยะที่ผ่านหาดพัทยา
แล้วก็ไปที่สามแยกไปจนถึงโถงที่สาม
เป็นเส้นทางที่มันยากที่สุดแล้ว
แล้วก็บางจุดเนี่ยแคบมากแคบขนาดไหนคุณผู้ชมนึกสภาพนะคะ
เขาบอกว่าคือชาวบ้านใช้คำว่ารูมุด
ก็คือกว้างประมาณเจ็ดสิบสองเซนติเมตร
สูงแค่ไม้บรรทัดกว่าสามสิบแปดเซนติเมตร
แต่ว่าทีมนี้๑ทีมหมายถึง๓คน
จะต้องผ่านกันไปให้ได้พากันไปให้ได้
เอาละค่ะแล้วก็กราฟิกที่ขึ้นให้คุณผู้ชมดูหน้าจอเนี่ยนะคะ
เราสรุปคำพูดของผู้ว่าที่มีการแถลง
สักประมาณสิบโมงครึ่งที่ผ่านมา
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบแล้วก็ชมกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่สุด
สำหรับภารกิจที่เกิดขึ้นเราค้นหาเจอน้องแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนของการกู้ภัยกู้ชีพ
และตอนนี้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ช่วงประมาณสิบโมงที่ผ่านมามีความพร้อมในทุกด้านค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศภายในถ้ำ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพน้ำภายในถ้ำ

แล้วก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด
รวมถึงสภาพกายสภาพใจน้องเองก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องที่สองที่ผู้ว่าพูดก็คือ
ทั้งสิบสามคนมีความพร้อม
มีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจ
รับรู้แนวทางการปฏิบัติแล้วก็มีการตระเตรียม
แล้วก็มีการบอกน้องกันมาเป็นตลอดระยะเนี่ยนะคะ
ที่สำคัญก่อนหน้านี้ตามรายงานข่าว
คือเจ้าหน้าที่ได้มีการเรียกครอบครัวของน้อง
ไปรับทราบเรื่องของภารกิจแล้วอันนี้ข้อสาม
ส่วนข้อสามนะคะความพร้อมคือก่อนหน้านี้
ท่านผู้บัญชาการหน่วยศูนย์เนี่ยนะคะ

และข้อที่สามก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ก็คือระดับน้ำโถงที่หนึ่ง สอง สามลดลง

เพราะฉะนั้นน้องนะคะต้องส่งใจไปช่วยน้อง
เพราะน้องต้องดำน้ำจากเนินนมสาวจนถึงโถงที่สามเท่านั้น
เพราะตอนนี้๑ สอง สามเดินได้แล้ว
ส่วนทีมแพทย์ซ้อมติดต่อมา สามถึงสี่ วันมีความพร้อมเช่นเดียวกันนะคะ
ทางด้านของการปฏิบัติงานคือด้านนอกเขาก็พร้อมหมดแล้ว
ทุกอย่างเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นการจราจร
ทั้งภาคพื้นดินภาคพื้นอากาศทุกอย่างพร้อมร้อยเปอร์
การแพทย์โรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เตียง

เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งด้านในและด้านนอกพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันค่ะ